คุณผู้ชมคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ก็มีการพูดคุยกันเป็นคลิปประมาณสิบห้านาทีได้
ลูกทั้งสามคนทำให้เป็นของขวัญวันเกิดอายุ เจ็ดสิบ สามปีของคุณพ่อนะคะ เหมือนกับ มี
ก็มีหลากหลายนะคะสำหรับคลิปนี้
ก็คุณโอ๊คพันทองแท้เนี่ยบอกว่าอนาคตคนรุ่นลูกรุ่นหลานจะสามารถย้อนกลับมาดูได้
เคยมี คนกล่าวเอาไว้ว่าคนชนะ คือผู้เขียน ประวัติศาสตร์สิบกว่าปี ยี่สิบปีข้างหน้า ไว้เป็นประเทศ
แต่มาถึงยุคสมัยนี้อาจจะไม่ จริงเสมอไป ได้เห็นท
เนื้อหาในคลิปโดยสรุปนะคะก็คืออยากกลับเมืองไทยมาอยู่กับครอบครัว
เพราะสงสารคุณหญิงพจมานที่แบกรับภาระหนักแทนตัวเองมาเยอะ
อยากกลับมาชดเชยเวลาที่หายไปให้กับครอบครัว
ที่ผ่านมาเคยถูกลอบสังหารมาสี่ครั้ง
คนในครอบครัวรู้หมดว่าใครทำแต่ไม่รู้สาเหตุว่าต้องการทำเพราะอะไร
ทีนี้ค่ะมันมีเรื่องนี้ที่ถูกพูดถึงเยอะ
คืออดีตนายกทักษิณบอกว่าสั่งครอบครัวเอาไว้แล้วนะ
ถ้าผมตายไปไม่ต้องเผา ให้เก็บร่างเอาไว้
ต้องการให้การต่อสู้ของผมให้ชีวิตผมเป็นอมตะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะบางช่วงบางตอนค่ะ ผมถือว่าถ้าคนเราเนี่ยถ้ามันจะตายมันก็ตาย มันยังไม่ตายมันก็คือไม่ตาย
มันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้ว่า เพราะอะไร
เพราะผมก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องชาติที่แล้วชาติหน้าเลย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรอะไร
ก็ มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแน่ๆ
มันไม่เกิดขึ้นลอยๆแล้วผมผมก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ
เรื่องนี้ภายในครอบครัวเรารู้หมด
ระหว่างที่เราอยู่ เราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะเอาเราไปเมื่อไหร่
ระหว่างที่อยู่ก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยชน์กับคนที่เรารัก

หกปีแล้วนะ ไม่ทุกข์
คุณทักษิณยืนมองกระจกคุณทักษิณกำลังเห็น
ผมสงสารผู้หญิง
คือผมตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยเนี่ย

ผมก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงขึ้น
เพื่อชดเชยเวลาที่หายไป
ผมก็อาจจะต้องเล่นกับเทคโนโลยีมากขึ้น
เพราะเราไม่สามารถที่จะเดินทางได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน
แล้วผมเองเนี่ยผมสั่งครอบครัวผมแล้วนะ

ให้เก็บร่างไปไม่ให้เผา
นี่คือสิ่งที่ ผมต้องการ ให้การต่อสู้ของผมเนี่ย
ให้ชีวิตผมเนี่ย มันเป็นอมตะของครอบครัว ของลูกหลาน
ในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
บอกว่าพี่คนนี้เป็นทั้งพ่อและพี่ชายที่แสนดีมาโดยตลอด
ช่วงเวลาห้าปีที่มาอยู่กับพี่เรามีกันสองคนพี่น้อง
คอยปลอบโยนเป็นกำลังใจให้กัน
คอยเติมเต็มไม่ปล่อยให้น้องรู้สึกเหงา
ดีใจแทนพี่ไม่ได้ที่วันเกิดปีนี้
และครอบครัวมารวมกันพร้อมหน้า
อยากให้พี่ชายมีวันเวลาที่อบอุ่นแบบนี้นาน
เหมือนยาหล่อเลี้ยงความสุขให้กับเรา
อยากบอกว่าภูมิใจที่ได้เกิดเป็นน้องสาวพี่ค่ะ
วันคล้ายวันเกิดก็วันนี้นะฮะเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาตลาดนัดหน้าวัดธัญผล

บิ๊กแจ๊ดฮะพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกอบจปฐุมธานีเจ้าของฉายามีวันนี้เพราะพี่ให้
เป็นประธานจัดงานอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้คุณทักษิณ
เป่าเค้กกับกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็ครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
คุณทักษิณก็วีดีโอคอลมาบอกถ้าได้กลับมาเมืองไทยเนี่ย
จะมาช่วยแก้ปัญหาความยากจนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ